มาดูเรื่องของน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุสิบแปดปีนะคะ
ตกเป็นผู้เสียหายเพราะว่าพี่ชายต่างพ่อที่เธอมาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
อายุสี่สิบปีล่วงละเมิดทางเพศติดต่อกันหลายปีคุณผู้ชมค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยได้ความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของเพื่อนนะคะ
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจแต่เรื่องนี้คดีก็ไม่คืบหน้า
สุดท้ายก็มาพึ่งกันจอมพลังเพื่อที่จะเร่งรัดคดีนี้นะคะ
กันจอมพลังเนี่ยพาผู้เสียหายไปที่สโมสรตำรวจค่ะ
เรียกร้องความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรชาติหักพานรองสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผบตร.
เพราะว่าผู้เสียหายถูกพี่ชายต่างพ่อล่วงละเมิดมานานกว่าสี่ปี
แล้วตามรายงานก็คือไปแจ้งความที่สภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีแล้วคดีก็ไม่คืบหน้า
ผู้เสียหายบอกว่าพี่พี่ชายอายุ สี่สิบสี่ ปีล่วงละเมิดหลายครั้งตลอดหลายปีที่เธอมาพักอาศัยอยู่ด้วย
ผู้เสียหายเนี่ยต้องอยู่กับพี่ชายเพราะว่าแม่เอามาฝากให้พี่ส่งเรียนหนังสือ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ฉวยโอกาสตอนที่ภรรยาไม่อยู่บ้านล่วงละเมิดทางเพศ
เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ แต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยเธอตัดสินใจถ่ายคลิปตอนที่ถูกก่อเหตุนี่แหละ
เป็นหลักฐานแล้วเอาเรื่องไปปรึกษาครอบครัวเพื่อนสนิท
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
น้องถ่ายคลิปตัวเอง ถูกพี่ชายข่มขืน
เพื่อเป็นหลักฐานมาเอาเรื่องพี่ชาย
เพราะมันทนไม่ไหวแล้วนะครับมันทนไม่ไหวแล้ว นะตอนนี้เนี่ยน้องนั่งมอไซค์มาเองนะครับ
แม่น้องเนี่ยก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะน้องก็มาเรียกร้องความเป็นธรรม
ส่งคลิปมาให้ผมเนี่ยช่วยแล้วเรื่องเนี่ยมันผ่านไปเดือนกว่าแล้ว
น้องบอกว่ามันผ่านมาเดือนกว่าแล้วเงียบ
ผมผมนึกนึกไม่ออกเลยสำหรับผมนะตัวผมนะผมนึกไม่ออกว่ามีตำรวจคนไหน
ที่ให้ความสำคัญเรื่องเด็กแวบแรกเนี่ยเหมือนคราวที่แล้วเลย
ท่านสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรผมนึกถึงท่าน
คือเรื่องนี้ก็เด็กผู้หญิงตัวคนเดียวด้วยนะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายก็ ถ่ายคลิปตัวเองนะคะเพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะคะ
อย่างที่คุณกันได้พูดเมื่อสักครู่นี้พอมาถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ก็สั่งให้ภูมิกับสพคูคศส่งข้อมูลมาตรวจสอบทั้งหมด
แล้วก็พบว่ามีหลักฐานผลตรวจร่างกายมีคลิปวิดีโอ
ก็เลยให้ภูมิกับชี้แจงว่าทำไมถึงล่าช้า
คดีนี้ทำไมถึงไม่คืบหน้า และย้ำว่าคดีนี้ต้องเอาผิดต่างกรรมต่างวาระค่ะ ครับ
ล่าสุดค่ะตำรวจสืบสวนสพคูคศ ขยับแล้วค่ะ
นำหมายสารธัญบุรีเข้าคุมตัวในนัทในหมู่บ้านคลองสามนะคะ
หมู่บ้านย่านคลองสามตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
พอสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับก็ถูกดำเนินคดี
รวมสี่ข้อหาคุณผู้ชม
คดีนี้ก็วันเดียวรู้เรื่องเลยนะคะ
หลังจากที่น้องเนี่ยต้องเจอกับเรื่องนี้เก็บความทุกข์เอาไว้สี่ปีนะคะ อืม